คุณผู้ชมทีนี้ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ
ชาวเมียนมาอาศัยอยู่ชั้นหก

โอ้โห ร่างกระแทกพื้นถามว่าจะเหลืออะไร

แต่นิ่งไปเจ็บหนักเจ็บสาหัสค่ะ

ไม่ต้องถามนะคะว่าห้อยพระอะไรเพราะที่คอ
ไม่ได้ห้อยพระค่ะใส่กางเกงขาสั้น

แต่ทีนี้มาถามพยานคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อย
พยานคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่านั่งคุยอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง
แล้วก็อยู่ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าของหนักมันกระแทกตกมาที่พื้น
แล้วสักพักหนึ่งมีผู้หญิงชาวเมียนมาเนี่ยเดินลงมาที่จุดเกิดเหตุด้วยอาการตกใจค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เลยไปบอกเจ้าของบ้านแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ทีนี้ฟังจากผู้หญิงคนดังกล่าวที่เป็นชาวเมียนมาที่รีบวิ่งมาดูคนเจ็บเนี่ย
น่าจะเป็นเมียของคนเจ็บนะคะบอกว่าพักอาศัยอยู่ชั้นหก
แล้วฝ่ายชายเนี่ยพลาดพลัดตกลงมารู้ไหมคะว่าทำไมถึงรอดราวกับปฏิหาร
ต้องบอกว่าต้นขนุนช่วยชีวิตชาวเมียนมาคนเจ็บคนนี้ตกลงมาจากชั้นหก
แล้วตัวไปเกี่ยวกับต้นขนุน ลดแรงกระแทก
แล้วหลังจากนั้นก็ไปแทกกระแทกกับระเบียงแล้วไปกระแทกกับสังกษี
ก่อนที่จะตกข้ามรั้วนี่ตกข้ามรั้วเลยนะคะไปยังรั้วของเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
นายเมียวซอคนบาดเจ็บค่ะพักอาศัยอยู่กับภรรยาอยู่บริเวณชั้นหกของตึกนี้แหละค่ะ
แล้วก็ชาวเมียนมาอีกหลายคนนะคะมีอาชีพรับเหมาเย็บผ้า
ส่วนใหญ่จะพูดภาษาไทยไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงตกมาจากชั้นหกได้นะคะ
แต่เอาล่ะเคราะห์ดีมากที่ตกมาจากชั้นหกแล้วไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิตนะคะ